รู้หรือไม่ว่าการฝันเห็นงูนั้น
มีทั้งเรื่องของโชคดีและเรื่องของโชคร้าย
แต่ฝันอย่างไรจะเป็นโชคดีนั้น

อันนี้ทายว่าจะมีโชคลาภจากการงาน

จะได้รับโอกาสมีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำจุน
ฝันเห็นงูตัวใหญ่ งูเหลือม หรือว่างูหลาม
ความฝันนี้บ่งบอกให้รู้ว่าคู่คนรักกำลังจะมาแล้ว
หรือถ้ามีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว
ทายว่าจะได้แต่งงานกัน หรือบางคนยังไม่มีคู่

ตานี้เราจะรู้ได้ว่ารวยมากรวยน้อยอยู่ที่ตำแหน่งแล้ว
ถ้าฝันว่างูรัดเท้าได้คู่ที่ต่ำสักกว่า
ลัดช่วงตรงกลางฐานะเสมอกัน
ฝันว่าโดนงูรัดตั้งแต่หน้าอกขึ้นมามือแขนขา
จะได้คู่รวยครับ

ฝันเห็นพญานาคาราชผุดมาจากแม่น้ำบ้าง
ฝันว่าพญานาคาราชเข้ามาอยู่ในบ้านบ้าง
ฝันแบบนี้แสดงว่ากำลังจะมีโชคใหญ่

หรืออยากจะขายที่ดินขายที่ขายทาง

ฝันว่าฆ่างู
ถ้าคุณฝันว่าคุณไปฆ่างู
แสดงว่าคุณเองกำลังจะมีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร
ใครคิดร้ายคิดไม่ดีนั่น
เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคนหรืออลิศัตรู

ยังมีสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่า
กำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น

ฝันว่าโดนงูกัดนั่น

แสดงว่ากำลังจะถูกว่าร้ายใส่ความโดนนินทา

หากใครฝันว่าโดนงูกัดแล้วเกิดไม่สบายใจ
อาจารย์เชียงมีคำแนะนำให้เราไปทำบุญด้วยของสามอย่าง
มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ
หนึ่ง มีกระเป๋า อ่าใส่ของ
พวกนี้ความหมายคือการกักเก็บไม่รั่วไหล
อันนี้ส่งก็จะได้เหลือเงินเก็บ
บางคนดวงแบบฝันว่าโดนงูกัดบางทีจะเสียทรัพย์ใช่ไหม
แก้เคล็ดเลยถวายกระเป๋าใส่ของนั่น
น้ำยาแก้เคล็ดต่าง
แก้เคล็ดขัดยอกทาแก้ปวดแก้เมื่อยนะเขาเรียกว่าแก้เคล็ด
ให้มีหนังสือธรรมะจะได้มีปัญญาในธรรม
อย่าถวายอย่างเดียวอ่านด้วยจะดีนะครับ